อะแล้วเราจะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้แนะนำเป็นร้านนี้เลยฉันราดหน้า ฉันราดหน้า
ใช่ค่ะเป็นราดหน้าใส่เลือดกวางตุ้งคุณ
ผัดกันแบบจานต่อจานนะคือมันจะไม่ได้ทำเยอะแล้วตักรวม
เขาทำจานต่อจานมันจะมีกลิ่นหอมกระทะเสิร์ฟมาร้อนคือราดหน้าของทาง
ทางจีนกวางตุ้งอะไรอย่างนี้มันจะมีความแบบกลิ่นหอมกระทะอยู่แล้ว
ใช่ไหมแล้วคุณจะได้อิ่มอร่อยไปกับอาหารจานด่วนจานเดียวที่เป็นวัตถุดิบดี
หมูนุ่มผ่านการหมักอย่างดีสะอาดอร่อยราคาไม่แพง
ใครอยู่เส้นแจ้งวัฒนะสิบสี่ศูนย์ราชการแนะนำให้คุณไปลอง
แต่ถ้าใครอยู่ไกลไม่สะดวกสั่งได้เลยตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอ
ถ่ายภาพเก็บไว้นะจ๊ะหนึ่ง สอง สามแชะ แชะเอาล่ะใครจดไม่ทัน
อยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากให้เราไทยรัฐทีวี
ช่วยโปรโมทร้านของคุณเข้าไปดูกันได้นะครับที่แฟนเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐทีวี
จ้า ทำตามนั้นเลยนะฮะแล้วก็จะมีโอกาสที่ได้ฝากร้านจากเรา ใช่